เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าพ่อค้าคนนี้เกือบขิด
จริงบาดเจ็บพอสมควรเลยคุณผู้ชมค่ะ
จังหวะพ่อค้าโรตีมันจะมีถังแก๊สก้มลงไปปิดวาวแก๊ส

เสียงเขาร้อง เรายังตกใจเลยอะ

มันระเบิดตู้ม

ประกายไฟเปลวไฟเข้าหน้าเขาเต็มนะคะ

แก๊สระเบิดค่ะใส่หน้าพ่อค้าโรตีคนนี้จังหวะก้มลงไปปิดวาวแก๊ส
ไฟท่วมหน้าเลยค่ะโอ้ยเขาร้องเสียงหลงเลยและเอามือปิดหน้า
แต่ยังเอาตัวเองหลุดออกจากกองเพลิงตรงนั้นได้นะคะ
แต่แน่นอนว่าบาดเจ็บสาหัสพอสมควร เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานหน้าร้านถ่ายรูปแห่งหนึ่ง
ที่บริเวณสี่แยกไฟแดงพญาเมงรายที่เชียงรายพ่อค้าคนเจ็บคนนี้ชื่อนายอาหมัดปันใจอายุยี่สิบสามปี
กำลังทำโรตีให้กับลูกค้าก้มลงไปที่วาวถังแก๊สคุณโอ้โห
แล้วอยู่ดีมันระเบิดออกมาแบบนั้นไฟลุกพึบโชคดีพอหลังจากเขาเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้น
มีพ่อค้าที่อยู่ใกล้ใกล้เคียงเหมือนเขามีสติเขาเดินเข้าไปทำยังไงรู้ไหมคุณ
เข้าไปพยายามจะปิดวาวแล้วเข็นเอารถโรตีที่ไฟลุกโชนให้ออกจากบริเวณจุดเกิดเหตุออกไปก่อน
นี่นี่ออกไปแล้วถือมีสติมากนะเพราะอะไรคุณรู้ไหมเพราะมันมีร้านค้าที่อยู่บริเวณนั้นเต็มไปหมดเลย
เขากลัวว่าไฟมันจะลุกลามก็เลยเอาออกไปตรงที่โล่งแจ้งตรงนั้นแล้วก็พยายามช่วยกันดับไฟ
คาดว่าแบบนี้นะคะพ่อค้าโรตีตอนที่เขากำลังจะไปเปิดเขาไม่ได้ลงไปปิดวาวนะคุณผู้ชม
ไปเปิดวาล์วถังแก๊สเพื่อที่จะจุดไฟบนเตาโรตีทำโรตีให้กับลูกค้า แล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าแก๊สมันรั่ว เนี่ยลูกค้ายืนรออยู่
พอแก๊สมันรั่วปุ๊บไฟลุกพลึบอย่างที่เห็นโอ้โหโชคดีนะคะเอาเป็นว่า
อย่าใช้คำว่าโชคดีใช้คำว่าพี่พ่อค้าโรตีคนนี้ยังเคราะห์ดีที่ไม่ได้ถึงแก่ชีวิต
แต่ก็หนักอยู่นะ หนักอยู่ค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้มีลูกค้าอยู่บริเวณนั้นเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ
ปกติแล้วเขาบอกว่าตรงเนี้ย จะมีเด็กๆอะมายืนออหน้าร้านเต็มเลย โอ้อะ อา
เสียงร้องเขาโอ้โหทรมาน น่าดู นะครับ น่ากลัว มากนะคะ อืม คุณผู้ชม